กิจกรรมในการฝากร้านกับไทยรัฐ

สำหรับร้านค้าที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ
เป็นร้านนี้เลยพายสับปะรดพรีเมียม
เป็นพายสับปะรดรสชาติกลมนะ
สัดส่วนที่ลงตัวของแป้งพายกับไส้สับปะรดกวน
ที่ไม่ใช่แบบสำเร็จรูปนะคะเขาจะมีความนุ่ม
ไม่แข็งไม่เหนียวไม่ติดฟันเป็นสูตรต้นตำรับมาจากไต้หวันเลยใครที่ชอบพายสับปะรดต้องลองแล้วนะคะ
ส่วนใครไม่ชอบแบบรสชาติสับปะรด
เขาก็ยังมีรสชาติอื่นให้เลือกสรรกันด้วย

กับสับปะรดส้มยูซูส้มยูซู

ใครอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งได้

ถ่ายไม่ทันจดไม่ทันหรืออยากจะไปฝากร้านบ้าง

ส่งภาพถ่ายสินค้าของคุณสองสามภาพ
หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาที

ส่งมาทางอินบ็อกซ์ของแฟนเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวีนะคะ

เราจะจับมือฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ